รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอในที่สุด
ละครเรื่องแรกของลูกทุ่งสาวน้องแป้งร่ำกำลังจะลงจอแล้วจ้า
คือต้องบอกว่าเขาเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะสำหรับละครของน้องแป้งร่ำเนี่ย
เลื่อนสามรอบคุณผู้ชมเชื่อไหมเปลี่ยนชื่อเรื่องจนจำชื่อไม่ได้อะ
จากเรื่องไมค์หลอนซ่อนพ่อตอนนี้ได้ชื่อสรุปแล้วก็คือ
ตอนแรกไมค์หลอนซ่อนพ่อ

นี่คุณผู้ชมคือต้องบอกเลยนะว่าใครยังไงไม่รู้
แต่แป้งร่ำเนี่ยเขาไปมูไปไหว้ขอพรมา
โดยเฉพาะเรื่องของผลงานการแสดงเรื่องแรก
เจ้าตัวเนี่ยรับบทเป็นลูกทุ่งดาวยั่ว

คือในที่สุดก็ได้ออนแอร์สักทีหนึ่งจะออนแอร์วันที่สิบห้ากันยายนที่จะถึงนี้นะ
ซึ่งที่ที่แป้งร่ำเขาไปขอก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลที่พลอยกับแป้งร่ำเคยไปขอพรนะคุณผู้ชมจำได้ไหม
เพราะนอกจากละครเรื่องแรกจะได้ออนแอร์แล้ว
ละครเรื่องใหม่ติดต่อมาแล้วเธอ
คือถ้าติดตามในโซเชียลของนางเนี่ยจะเห็นเลยว่านางสวยขึ้นตั้งแต่ไปอัพหน้ามา
อันนี้คือเพิ่งทำมาสองอาทิตย์ทำจมูกมา ใช่ เขาเรียกคนออร่าจับ
ตอนนี้สวยมากสะพรึงมากคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญคือแป้งร่ำเนี่ยเขายังมีผลงานเพลง
คือเรียกได้ว่าเฮงปังจนแป้งร่ำต้องแกล้งตบหน้าตัวเองเพราะนึกว่าอุ๊ย
หนูฝันไปหรือเปล่าตบหน้าตัวเองได้แต่อย่าตบหน้าพี่นะคะลองไปฟัง
ดูค่ะ หนูมีไหว้ที่ตำหนักปู่วิศนุกรรม แล้วก็มีตำหนักพระนเรศวรที่อยุธยา
อันนี้เรื่องจริง ที่ไปกับพี่พลอยกับพี่อ้อมเขานั้น ไปขอเลขอีกไหมคะ
ไม่ได้ขอแต่ว่าขอพรเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องมันต้องคือแบบว่าต้องแบบเป็นนักร้องสาวดาวยั่วอยู่
บางทีเดินเดินอยู่หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูฝันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ตั้งความฝันไว้แค่เราอะอยากเป็นศิลปิน
เอาล่ะใครที่เป็นแฟนคลับของน้องแป้งร่ำนะอย่าลืมติดตามทั้งผลงานละครผลงานเพลงที่เพิ่งจะปล่อยออกไปแซ่บเวอร์